คุณผู้ชมครับไปต่อกันที่จังหวัดพิศนุโลกนะฮะ
เมืองจำมีนักโทษชายเสียชีวิตเดือนเดียวสี่รายครับ

ญาติญาติบอกว่ามันไม่ปกติแล้ว
เพราะพักหลังไปเยี่ยมอาการเริ่มสุขภาพย่ำแย่ลงย่ำแย่ลงแล้วไม่ใช่คนเดียว

คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกันหน่อยนะฮะ
อันนี้ญาติแล้วก็ชาวบ้านหมู่สามตำบลมะต้องครับ
ได้ร่วมการประกอบพิธีชาปนากิจศพ
นายคเนธภูศรีเทศอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเขาเป็นนักโทษชายเมืองจำพิศนุโลก
เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
ทำกลางความโศกเศร้าของญาติพี่น้อง
แล้วทุกคนนั้นยังคงติดใจสาเหตุการตายครับ
นางสาวกระหนกวันภูศรีเทศอายุสี่สิบแปดปี

ครอบครัวได้รับแจ้งว่าน้องชายเสียชีวิต
ประมาณช่วงตีสองของยี่สิบเก้าธันวาคม
โดยแพทย์ระบุสาเหตุการตายว่าเส้นเลือดหัวใจตีบ
ทั้งที่น้องไม่เคยมีโรคประจำตัวมาก่อน

แต่หลังจากถูกคุมขังในเรือนจำใน
ข้อหายาเสพติดเริ่มสู้ผอมลงเรื่อย
นะครับอีกทั้งตอนที่แม่ไปเยี่ยมที่เรือนจำ

และเพื่อนนักโทษยังเล่าให้ฟังด้วยว่า
เวลาใครเดินไปโรงอาหารไม่ทันก็จะอดกินข้าวเลย
แล้วน้องเนี่ยยังเคยโดนซ้อมจนกรามหัก
กระทั่งพอน้องมาเสียชีวิตญาติก็ทวงถามว่าน้องเป็นอะไร
แต่ทุกคนก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้และไม่รู้นะครับ
และเมื่อถามถึงความรับผิดชอบก็ถูกตอบกลับมาว่า
นี่เป็นรายแรกเลยนะที่ถามเรื่องเยียวยาเนี่ย
เรือนจำตอบนะ ญาติก็บอกเอ้าแล้วถามไม่ได้หรือยังไง
ทั้งที่น่าจะเป็นสิทธิ์ของญาติที่สามารถทำได้
เขาก็ติดใจมากตอนนี้ติดใจมากว่าทำไมเรือนจำถึงปกปิดสาเหตุการตาย
อีกทั้งยังรู้ด้วยว่าตอนนี้มีผู้ป่วยในผู้ต้องขังป่วยอีกเยอะแยะมากมาย
นะยังอยู่ที่โรงพยาบาลก็ดีแล้วก็นอนป่วยในเรือนจำอีกเป็นร้อยร้อยคน
ด้วยอาการเดียวกันคือกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ
ความเป็นอยู่การกินอยู่ของพวก นักโทษอะค่ะ ว่าเป็นยังไงเขาถึงได้เป็นแบบนี้ค่ะแล้วไม่ใช่เป็นแค่คนสองคนอะเขาทยอยตายกันเรื่อยๆค่ะแล้วตอนนี้ก็เจ็บป่วยประมาณหกร้อยคนนะคะ ที่เป็นโรคเดียวกันเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง อืมนะฮะก็ต้องตรวจสอบให้ชาวบ้านด้วยนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เก็บชิ้นเนื้อในสมองของผู้ตาย
ไปตรวจสอบสาเหตุการตายโดยละเอียดประมาณหนึ่งเดือนจะทราบผล
ขณะที่ก็มีข้อมูลอีกฝากฝั่งหนึ่งเปิดเผยว่าในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
มีผู้เสียชีวิตในเรือนจำนี้สี่คน โดยวันที่ ยี่สิบเก้า ที่นายคเนศเสียชีวิต
ก็มีนักโทษเสียชีวิตในวันเดียวกันอีกหนึ่งคนเท่ากับว่าคืนนั้นคืนเดียวสองศพนะครับ
ในสาเหตุเดียวกันคือกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ
และต่อมาแพทย์สาธารณสุขจังหวัดได้เข้าไปตรวจสอบคัดกรองสุขภาพของผู้ต้องขัง
ก็พบว่า นักโทษเกือบทั้งคุกป่วยจริงคุณผู้ชม ป่วยเกือบทั้งคุกนะครับ
แล้วก็มีสภาพขาดเกลือแร่เหมือนกันมีภาวะไทรอยด์ฮอร์โมนสูงเหมือนกัน
เมืองต้นก็สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากการกินอาหารที่ดิบที่ถูกส่งเข้าไปให้กินในเรือนจำ
แล้วก็มีการมีสารปนเปื้อนสารพิษบางอย่างเข้าไปให้นักโทษได้กินกันนะฮะ
ถ้าพบว่ามีความบกพร่องก็ต้องมีความผิด
ในการจัดซื้อหรือว่าการตรวจรับอาหารดิบ

แล้วถ้าพบว่าผิดจริงจะถูกดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
หวังว่าจะให้ความเป็นธรรมกับผู้ต้องขังและญาติญาติด้วย
คือเรือนจำในประเทศไทยตอนนี้นะคะ
ระดับความแออัดก็มีสูงอยู่แล้ว
การที่เขาเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในนั้นก็ยอมรับแหละ
เป็นการเข้าไปรับโทษนะคะแต่ว่าความเป็นอยู่นี่มันแออัด

มันแย่มาก จริงๆช่วงนี้อ่าค่ะ สุขอนามัยมันต้องมีไง นะครับ